ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีหน่อยนะฮะ
เพราะว่ามีลูกหนี้กับเจ้าหนี้เนี่ยเขาไปเจอกันที่ร้านอาหาร
สุดท้ายเนี่ยยิงใส่กันนะครับ
ฝั่งนึงเนี่ยที่เป็นฝั่งลูกหนี้เนี่ยคว้าปืนยิงเจ้าหนี้ไปห้านัด

แต่กลายเป็นว่าลูกหนี้ที่ยิงเขาใส่ห้านัดเนี่ยเจ้าหนี้สาหัสนะ
ลูกหนี้ตายฮะถูกของแข็งทุบเข้าศีรษะ
ไปโดนทุบตอนไหนได้ยังไงตายได้ยังไงนี่ฮะ
มันเป็นคดีที่มันต้องคลี่กันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
มันยังโอ้โหเนี่ยเป็นปริศนาเลยนะครับ
เป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่แปดตำบลทุ่งขวาง
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายสิทธิโชคคุณสารพันธ์
ชื่อเล่นชื่อเฮียสุน นี่คนตายนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเฮียสุนอายุห้าสิบหกปีนี่ฝ่ายลูกหนี้นะครับ
เสียชีวิตอยู่ข้างร้านจุดที่เป็นทางเดินไปห้องน้ำ
ข้างศพเฮียสุนเนี่ยมีปืนแมกกาซีนขนาดจุดสามแปดซูเปอร์ตกอยู่กระบอกหนึ่ง
มีคนหนึ่งที่เจ็บสาหัสนะชื่อนายไพโรธลักษณะวิเศษกุล
อายุห้าสิบเอ็ดปี หรือเฮียเชียงนี่ฮะเฮียเชียงนะเฮียเชียง
เป็นฝ่ายเจ้าหนี้ของเฮียสุน ถูกยิงไปห้านัดฮะ กระสุนเข้าลำตัวทั้งหมด ค่ะ อืม
นี่กู้ภัยมาถึงก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
มีเพื่อนผู้หญิงคนสนิทของเฮียเชียงที่มาด้วยกันเนี่ยนะฮะบอกว่าสาเหตุ
มันมาจากการที่ก่อนหน้านี้เฮียสุนผู้ตายมายืมเงินเฮียเชียงไป
แสนแล้วไม่ยอมคืนเมื่อวานนี้มาเจอกันที่ร้านอาหาร
ช่วงเย็นนะฮะ มาเจอกันโดยบังเอิญอยู่กันคนละโต๊ะแต่ติดกัน
เฮียสุนกับเฮียเชียงต่างฝ่ายต่างนั่งหันหลังชนกันนะ
ตอนแรกก็นั่งกินต่างคนต่างกินตามปกติ อยู่ดีเฮียเชียงเนี่ย
เดินไปหาเฮียสุน แล้วก็ถามว่าจะคืนเงินเมื่อไหร่
เฮียสุนชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงใส่เฮียเชียงทันที
เธอบอกสิ้นเสียงปืนเธอก็รีบโทรเรียกกู้ภัย
ถามดีดีว่าว่าไงมันทักปืนมายิงเลย
แค่คุยแค่นี้มันต้องยิงกันด้วยเหรอ อ่า
คือเฮียเชียงเนี่ยชัดเจนว่าถูกเฮียสุนยิงห้านัดใช่ไหม
กระสุนเข้าหมดเลยห้านัดแต่เฮียสุนมือยิง
ไปโดนอะไรเลือดเต็มหน้าแล้วตายอยู่คาร้าน
ทุกผู้ชมครับคุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงไปที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นร้านอาหารนะฮะจุดเกิดเหตุเนี่ยลักษณะที่ร้านจะเป็นแบบนี้นะครับ
ส่วนจุดที่ เฮียสุนนอนตายอยู่นี่กองเลือดนะฮะ
เป็นทางเดินจะไปห้องน้ำหลังร้าน มีรอยกระสุนปืนหนึ่งรู
แล้วก็หัวกระสุนขนาดจุดสามแปดศูนย์หนึ่งหัวตกอยู่ในร้านด้วย
เป็นจุดห้องนอนเจ้าของร้านพอดีคาดว่าเป็นช่วงที่มีการยื้อแย่งปืนกัน
แล้วก็ยิงกันมันทะลุมาฝาบ้านตรงนี้ด้วยนี่นะฮะเจ้าของร้านบอกว่า
เมื่อวานนี้ก่อนจะเกิดเหตุยิงกันเนี่ยช่วงสี่โมงเย็นนะครับ
เฮียสุนผู้ตายมาที่ร้านมาเป็นครั้งแรกเลยเมื่อก่อนนี้ไม่เคยมานะครับ
มากับพักพวกสี่ห้าคน นั่งอยู่ที่โต๊ะซุ้ม โต๊ะหนึ่ง
แล้วเฮียเชียงเนี่ยก็มามากับเพื่อนผู้หญิงคนสนิท
ซึ่งเฮียเชียงเนี่ยเขามาประจำ ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไม่เคยทำตัวกลางอะไรเวลาที่เฮียเชียงมา
ขณะเกิดเหตุเจ้าของร้านบอกทำอาหารอยู่ในครัวได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะฮะ
จากนั้นตามมาด้วยเสียงปืนอีกห้าหกนัด
พอวิ่งออกมาดูเพราะว่าเฮียเชียงโดนยิงไปแล้ว
แล้วนั่งคล่อมร่างเฮียสุนผู้ตายอยู่
รอบแรกก็คือนัดเดียวก่อน แล้วก็มีตามมาอีกสามสี่นัด
กันคือเขา นอน นอนคือนั่งค่อมอะไรอย่างเงี้ย นั่งค่อมแล้วก็เลย
แล้วเขาบอกไม่ไหวแล้วอย่างนี้
เลือดเต็มหน้าเลย แล้วคนคนที่เสียนี่ก็เลือดเต็มหัวเต็มหน้าเหมือนกัน
วันนี้เราได้คุยกับ พี่สาวของเฮียเชียงนะฮะพี่สาวของคนเจ็บนะครับ
พี่บอกว่าน้องชายทำธุรกิจฟาร์มหมูนะเป็นคนมีเพื่อนเยอะ
ส่วนผู้ตายเฮียสุนเนี่ย เคยได้ยินว่าทั้งคู่เนี่ย
เฮียสุนเฮียเชียงเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมานานแล้ว
เฮียเชียงเคยให้เฮียสุนยืมเงินหนึ่งแสนบาทไม่คิดดอกเบี้ยสักบาท
ให้ยืมกันในฐานะเพื่อนนะฮะ แต่พักหลังน้องชายนะฮะ
เฮียเชียงก็คือแว่นดำเสื้อดำเนี่ยพี่สาวบอกน้องเนี่ยมาบ่นให้ฟัง
บอกเพื่อนก็คือเฮียสุนนะขวามือนะฮะ ให้ยืมเงินไปแล้วไม่ยอมคืนเงินสักที
เวลาไปทวงเนี่ย เฮียสุนจะเอาปืนมาวางบนโต๊ะ ค่ะ
วางปืนใส่เพื่อขู่ ทำให้เฮียเชียงไม่รู้จะเอ่ยปากทวงยังไงต่อ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้น้องชายเนี่ยออกจากบ้านไปตอนเย็นมารู้ข่าวตอนค่ำบอกถูกเฮียสุนยิงตอนไปนั่งกินข้าว
พี่สาวบอกตกใจมากสงสารน้องชายด้วย เพราะเรื่องนี้มูลเหตุจริงแล้วน้องไม่ใช่ฝ่ายเริ่มก่อน
ตอนนี้อาการน้องชายพ้นขีดอันตรายแล้วยังอยู่โรงพยาบาลโชคดีกระสุนไม่ถูกจุดสำคัญ
เรื่องคดีไม่กังวลเพราะน้องไม่ได้เริ่มก่อน
ชวนไปหลังร้านว่าไปเคลียร์กันที่หลังร้านเลยเจียงเขาไม่มีอาวุธแล้วฝั่งนู้นมีอาวุธยิงแล้วเจียงก็ป้องกันตัววิ่ง กระโดดเข้าไปแย่งปืนอย่างเงี้ยเพราะว่าป้องกันตัว แต่ถ้าหนีก็ตาย ก็สู้เลย ว่าพฤติกรรมฝั่งนี้ทำรุนแรงเกินไปไหมในการพกอาวุธ ใช่เขาน่าจะบอกว่าผ่อนหรืออะไรก็ว่า
เท่าไหร่เขาก็เอา ทีนี้ในช่วงเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแหละครับ เฮียสุนถึงตายได้นะฮะ ค่ะ
เพราะฝั่งเฮียเชียงเขาก็ไม่มีปืนใช่ไหมแถมยังถูกยิงห้านัด
สภาพศพเฮียสุนนี่มีร่องรอยถูกกระแทกเข้าศีรษะเนี่ยนะครับ

ที่วัดพิมพฤทธารามนะครับที่อำเภอพนัฐนิคมที่ชนบุรีนะครับ
บอกว่าไม่มีใครทราบชนวนเหตุที่แท้จริงเหมือนกัน
รู้แค่ว่าทั้งคู่เนี่ยบังเอิญไปเจอกันที่ร้านอาหาร

เสียชีวิตเนื่องจากถูกของแข็งกระแทกที่ใบหน้าและท้ายทอยอย่างรุนแรง

ไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกยิง
เชื่อว่าอาจจะถูกด้ามปืนทุบศีรษะหรือเปล่าตอนที่แย่งปืนกัน
ส่วนทางคดีนะครับภูมิกับการสพพนัฐนิคม
บอกว่าตอนนี้ต้องรอสอบสวนปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ

กำลังรอผลชนะสูตรศพอย่างละเอียดด้วยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเฮียสุน

ถูกทุบถูกตีหรือถูกยิง
เชื่อว่าคดีนี้ไม่ซับซ้อนคงสรุปคดีได้ไม่ยาก
ตอนนี้กำลังรอเฮียเชียงให้อาการดีขึ้นเดี๋ยวจะไปสอบปากคำ
เพื่อจะได้ดำเนินคดีกันต่อไปว่าใครผิดใครถูกอย่างไร